เรามาดูเรื่องใกล้ตัวกันอีกสักเรื่องหนึ่ง

โควิดสิบเก้าหลายคนช่วงนี้เนี่ยนะคะห่างไกลโควิดได้

บาทเท่านั้นเองก็สามารถซื้อได้แล้ว

แล้วก็มีเรื่องของสถานที่ในการจัดจำหน่ายด้วยนะฮะ

ที่จะตามไปซื้อได้แปดสาขาในร้านขายยาองค์การเพศรัชกรรม
ที่เขาจะมาจำหน่ายในวันนี้สองล้านชิ้นนะคะ
เลยค่ะสาขาแรกนะคะ
สาขาราชเทวีสำนักงานใหญ่
ก็อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาล รามาธิบดีก็ไปซื้อได้นะคะ ครับ
ทั้งหมดเป็นร้านขายยาขององค์การเพศรัชกรรมหมดเลย
สาขาที่สองก็คือสาขายศเสอันนี้
อยู่ตรงข้างโรงพยาบาลหัวเฉียว
ใครอยู่แถวจรรย์สนิทวงก็ไปที่นั่นได้เลย
ส่วนรังสิตค่ะก็อยู่ใกล้ตลาดสี่มุมเมืองค่ะ
ส่วนสาขากระทรวงสาธารณสุขอยู่ที่ตึกกรมการแพทย์อาคารสองชั้นหนึ่งก็ไปซื้อที่นั่นกันได้
หรือว่าจะไปที่สาขาเวชศาสตร์เขตร้อนข้างธนาคารไทยพาณิชย์ก็ไปได้เหมือนกัน
และสาขาที่แปดสุดท้ายคือสาขาศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะคะ
ก็ไปซื้อได้นะคะที่ร้านขายยาทั้งแปดสาขาตั้งแต่วันนี้
คือคนนึงเนี่ยซื้อได้ไม่เกินยี่สิบกล่องไม่เกินหนึ่งกล่อง
กล่องเนี่ยมี ยี่สิบ เทสนะคะ สามารถนำไปใช้ได้
แต่ว่าถ้าเป็นบริษัทหรือว่าหน่วยงานก็ให้ทำหนังสือเรียนไปถึงผู้อำนวยการกองการขายภาคเอกชน
ก็แจ้งจำนวนไปเลยค่ะว่าต้องการจะซื้อเท่าไหร่แจ้งชื่อแจ้งเบอร์ติดต่อกลับนะคะ
แล้วก็ติดต่อสั่งซื้อได้เลยที่กองการขายเอกชนนะคะ
หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมโทรไปสอบถามได้เลยค่ะ หนึ่งหกสี่แปด อะก็เป็นอีกหนึ่ง
เขาเรียกว่าประสบการณ์นะคะราคาต่ำกว่าท้องตลาดนะคะก็สามารถที่จะไปไปหาซื้อกันได้
ครับ ดีให้มันออกมาเยอะๆนะประชาชนจะได้เข้าถึงได้ดีนะครับ ใช่ค่ะ